มีเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นกรณีคุณแม่โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าลูกชายอายุแปดขวบป่วยเป็นต่อมทอนซินอักเสบ
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปาง
อยู่ที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ดูแลอย่างดีแหละ
พอออกจากโรงพยาบาลก็ต้องเอายาไปกินต่อที่บ้าน
แต่ปรากฏว่ายาที่ได้ไปกินที่บ้านเนี่ย

ยามันผิดเลยค่ะเป็นต่อมทอนซินได้ยาสลายไขมันมาแทน
ทางครอบครัวเขาเลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้
มันต้องเป็นอุทาหรณ์นะเพราะมันอันตรายจริง
ถ้ากินเข้าไปแล้วมีผลข้างเคียงหนักเนี่ยมันจะแย่
นางกันนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมเป็นคุณแม่ค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของการจ่ายยาผิดของโรงพยาบาลลำปาง
คุณแม่บอกว่าลูกชายอายุแปดขวบนอนพักรักษาตัวด้วยอาการต่อมทอนซินอักเสบ
ตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โรงพยาบาลก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
รักษาเป็นอย่างดีจนวันที่กลับบ้านได้ก็ต้องไปรับยา
ไปรับยาที่ช่องจ่ายยาตามปกติ คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ายาที่ได้มาคือยาฆ่าเชื้อนะ
มีแปดเม็ดนะก็เป็นแผงติดกันห้าเม็ดแล้วก็เป็นแบบตัดแบ่งเป็นเม็ดเดี่ยวมาอีกสามเม็ด
ก็จะให้ลูกกินตามปกติ เมื่อวานนี้กำลังจะเอายาให้ลูกกิน ยาที่ตัดแบ่งออกจากแผงอะค่ะคุณแม่บอกว่าขนาดมันเล็กผิดปกติมีอยู่เม็ดหนึ่งรูปทรงของยาเป็นวงรี
แผงยาก็มันมีความคล้ายกันก็เลยรู้สึกแปลกรู้สึกเอกใจ
เลยเอายานี้ค่ะไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรวจดูนะคะ
ปรากฏว่ายานี้มันไม่ใช่ยาที่รักษาอาการต่อมทอนซินอักเสบ

ขนาด สี่สิบ มิลลิกรัมอะค่ะ ใบยาเขาเขียนว่าเป็นหกเม็ดแต่ที่จริงได้ตัวยามาแปดเม็ดค่ะ แปดเม็ดนี่ผิดแปลกไปกี่เม็ดนะยา แปลกไปหนึ่งเม็ดค่ะ ค่ะ คือตอนที่แกะยาออกมาค่ะ ขนาดเม็ดยา ผิดไปหนึ่งเม็ด คือเรามารู้ตัวยังไงครับ
มันไม่เท่ากัน แต่ว่ารูปร่างรูปทรงหรือว่าไอแผงของยาสีเหมือนกันหมดเลย ครับแล้วเรา
เป็นยาอะไรฮะ เป็นยาละลายไขมันในเส้นเลือด

มีค่ะอย่างที่ไป search ในเน็ตก็คือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วก็ยาตัวนี้จะมีขนาด เอ่อ สิบ มิลลิกรัมขึ้นไปจนถึง สี่สิบ มิลลิกรัม
คือ สี่สิบ มิลลิกรัมนี่คือเยอะสุดแล้ว
แต่ที่ได้มาคือ สี่สิบ มิลลิกรัม
นี่ไงถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็จะส่งผลแน่กล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างนี้
คุณแม่ก็เลยบอกว่าที่โพสต์ไปไม่ได้อยากจะให้เป็นข่าว

แต่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจัดยาด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะเหตุการณ์นี้คุณแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่บ้าน
แล้วคุณตาคุณยายอาจจะไม่รู้
ให้หลานกินยาไปเนี่ยผลข้างเคียงเกิดขึ้น
จะแยกกันไปใหญ่เพราะเป็นยาคนละชนิด

ยังเล็กมากกินยาผิดนี่จะแย่เอา
อันนี้ต้องชมคุณแม่ด้วยนะที่ละเอียดในการดูนะ
บางทีผู้ใหญ่ได้ยามาก็แกะก็กินเลยนะ

ไม่ได้ดู เราเชื่อใจหมอแล้วก็แกะกินเลยอย่างนี้

ทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงนะคะ
ในแพทย์ทรงวุฒิทรัพย์ทวีสิน
ผู้มนุยการโรงพยาบาลลำปางบอกว่าเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
สั่งให้หัวหน้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและสอบสวนข้อที่จริงแล้ว
เมื่อวานนี้พอรู้เรื่องก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปขอโทษคุณแม่ของเด็กแล้วนะคะ
แล้วก็กำชับให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกครับ
คือก็เข้าใจว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย
มันมีความเครียดแล้วก็มีความเหนื่อย แต่บางอาชีพมันก็พลาดไม่ได้จริง
อย่างเจ้าหน้าที่จ่ายยาอย่างเงี้ยถ้าคุณพลาดไปเนี่ยโอ้โห
มันคือหมายถึงชีวิตคน
แล้วยาส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษ ใช่ไหมชาวบงชาวบ้านคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าได้ไป ค่ะ
บางทีก็ไม่รู้ก็กินไง ใช่ไหม อ่าโชคดีไม่มี ใครเป็นอะไรนะครับ จริง จริง ค่ะ นะคะ